เวลาเราไปสวนสัตว์เราก็จะไปดูในส่วนที่จัดแสดงโชว์ของสัตว์ต่างอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม
สัตว์เนี่ยบางทีเขาก็เตรียมความพร้อมที่จะออกมาโชว์
แต่บางตัวไม่พร้อมทำไง
เฮ้ย นี่คุณดูปกติแล้วเวลาเราไปดูโชว์จระเข้มันจะอ้าปากรอแล้วนะ
ใช่ไหมตัวนี้โดนรอเลยอุ้ยอย่าโยงกำลังนอนไม่เห็นเหรอ

คือพี่พี่เขาเขินเลยอะไปปลุกจราเข้ให้ตื่นมาทำงานอะ
คุณดูพี่จราเข้เขาไม่ให้ความร่วมมือค่ะงานนี้ค่ะ
พยายามสะกิดก็แล้วแต่พี่จราเข้ก็เอามือเอาขาหน้าเนี่ยนะ
ถ้าไปสะกิดอีกสักสองสามทีไม่ใช่แค่ ไม่ใช่

คือถ้าเกิดว่าพี่จราเข้หงุดหงิดขึ้นมา
ปล่อยให้พี่เขานอนไปก่อนแล้วกันพี่เขากำลังง่วง
สงสัยเมื่อคืนนี้นอนดึกดูบอล
แต่เอาจริงคือเรื่องมันเป็นการแสดงของเขาแหละ
เขาฝึกมาหมดแหละ สัตว์แบบนี้ อันนี้คือเป็นการแสดง